นบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากศิลป์
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน
ห้องนอนคือสุสาน
เรือนตา
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง งานสร้างจริง

ร้องได้เกิดไกลมาก

เราจะไปได้ถึงเพลงที่หกจริง

ก็ผมไม่ได้หวังอะไรมาก
ถ้าหวังมันก็จะมันก็จะเสียใจ
แต่ว่าผมหวังแค่ว่า

แล้วก็ร้องให้คนที่ฟัง
ทั้งในสตูดิโอและทางบ้านมีความสุข

ร้องแค่คนดูมีความสุขเนี่ยก็โอเคแล้ว
บอกได้เลยว่าที่เรามองอยู่ยิ่งกว่าความสุขตรงนี้

เป็นความมานะเป็นความเพียร
ซึ่งเห็นได้ชัดในตัวของครู

ที่กำลังจะเฉลยในมูลค่าแปดหมื่นบาทตรงนี้
ร้องได้แล้วก็ได้เงินไปนะคะ

มูลค่าแปดหมื่นบาท
ครูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
ครูร้อง

ร้องได้

ร้องได้
ด้วยความเพียรทั้งหมดที่มีด้วยการฝึกฝนทั้งหมดที่ฝึกฝนไป
ทำให้ตอนนี้ค่ะร้องได้รับแล้วแปดหมื่น
ครับ จากบทเพลงของคุณรุ่งสุริยานะครับวอนพ่อตากสินนั่นเอง
สำเร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
ดีใจ ความฝันที่วางไว้ก็จะสำ
ดีใจมากเลยครับ ก็ใกล้จะถึงฝั่งฝันที่ได้ตั้งเป้าไว้ในรายการ
คุณครูแล้วเวลาไปทำงานได้เงินมาเอาไปทำอะไรบ้าง
พอได้เงินมาผมก็เอาให้แม่เลยให้แม่จัดสรรเลย
ผมคิดว่าผมมีหน้าที่แค่วาดภาพ
มีหน้าที่เพื่อที่จะหาเงินและคนบริหารเงินก็คือคุณแม่
แม่จัดการเลยอย่างนี้ครับเพราะผมจะไม่ค่อยเรียกร้องอะไรจากแม่
เวลาซื้อของแต่ละอย่างเนี่ย เมื่อก่อนสมัยเด็กๆผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่า
อยากได้อะไรอย่างนี้ผมก็จะอยากได้นะแม่ซื้อให้หน่อยลบเล้าอะไร
แต่ว่าพอตอนนี้เราแบบว่าได้ทำงานแล้วเราได้เห็นคุณค่าของเงินนะครับ
แล้วก็เลยแบบว่า แม่อันนี้ผมก็อยากได้นะแต่มันแพงไปเรายังไม่ซื้อน้อยอย่างนี้

แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่ามี อย่างหนึ่งที่อยากได้แต่ว่ากลัวคุณแม่ไม่ซื้อให้

คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็เรียนอยู่อยู่ปีสี่แล้ว ก็อยากจะเอาไปทำวิทยานิพนธ์ตัวเอง

มันต้องใช้มันจำเป็นนะครับ

มันจำเป็นสำหรับการเรียนในระดับนี้มันต้องใช้ล่ะ
ก็ใจแม่ก็อยากซื้อนะคะแต่เงินไม่พอค่ะ
เพราะว่าปีสี่นี้ต้องต้องใช้จ่ายเยอะค่ะ
ไหนจะค่าเฟรมค่าสีเพราะว่าขนาดเฟรมก็ใหญ่ค่ะ
ไหนจะน้องสาวอีกนะคะ ค่าใช้จ่ายทางบ้านอีกค่ะ
ส่วนใหญ่ก็บอกให้น้องไปพิมพ์ที่ร้านถ่ายเอกสารนะคะ

ซ่อมจนคนซ่อมเขาบอกว่าซื้อใหม่ดีกว่า
ค่ะ เพราะว่าซ่อมแล้วซ่อมอีกเป็น สี่ห้า ครั้งค่ะเนาะ
มันต้องสเปคอะไรอะคะเราถึงจะทำงานทีสิทธิ์ของเราได้
สเปคก็ไม่ต้องสูงมาก
คือลักษณะนี้ น่าจะประมาณ

ก็สเปคก็ไม่ต้องเท่าไหร่ก็ได้
ขอแค่เป็นคนดีนิสัยดีรักครอบครัวคนละสเปค

แต่ถ้าพูดถึงเนี่ยน้องภูเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์นะ
การพูดการจาใบหน้าลีลาเนี่ยตลกด้วย
แต่ดีนะเขาหาตังค์ได้เท่าไหร่ให้คุณแม่เก็บหมด

แล้วก็เงินที่กำลังจะหาต่อจากนี้
เพลงต่อไปคุณแม่เป็นเพลงเป้าหมายแล้ว
ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิต
เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทแสนบาท พร้อมหรือยัง

มาดูซิว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอะไร
เรารู้จักขนาดไหนแล้วค่อยว่ากันนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หกมาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยว

พออินโทรเพลงนี้มามีคนหันมาค้อนขวับเลย

มูลค่าหนึ่งแสนบาทอินโทรออกมาแล้ว

ก็เปิดมาเป็นอีสานเปิดมาใต้ภาคกลางสองเพลง
ก็เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สำนึกรักบ้านเกิดเลยล่ะ

แอวเหนือ แอวเหนือหนุ่มเหนือนี่ร้องเพลงนี้ได้ไหมเนี่ย
เร็วมากโอ้ครับ

เพลงนี้หนึ่งแสนเร็วจริง

ก็เคยร้องในห้องน้ำ
ก็คล่องครับคล่อง
ตัวช่วยก็ยังอยู่ใช้ได้อีกหนึ่งตัว
ถ้าคิดว่ายังไม่ต้องใช้ก็เก็บไว้ก่อนได้
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าประมาท
ตัดสินใจให้ดีแต่ก่อนที่จะตัดสินใจ
ให้คุณแม่เขาอวยพรน้องครูก่อนดีไหม นะเพราะว่าต่อไปนี้เขาจะต้องตัดสินใจ ได้ค่ะ
ที่จะเล่นหรือไม่เล่นหรือจะร้องหรือไม่ร้องแล้วนะครับ
และเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายหนึ่งแสนบาทนะครับคุณแม่

ถ้าลูกมั่นใจก็ทำเต็มที่แล้วลูก ร้องออกมาให้คนฟังที่นี่และคนฟังทางบ้านมีความสุขที่สุดครับ

เอาละครับมา ตัดสินใจกันเลยนะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ครูจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้
สู้หรือหยุดครับสู้สู้
เป็นเสียงสู้ที่คึกคักและโหดเยี่ยมมาก
ขอฟังอีกทีหนึ่งสู้ค่ะ

ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไหวหรือเปล่า
ไหวก็ไม่ต้องใช้เอาให้ชัวร์

แสดงว่าเป็นคนที่มีระบบการวางแผนดีมาก
ถึงแม้ว่าจะมั่นใจว่าร้องได้
แต่การใช้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร

ก็ไม่ต้องร้องเลยรับหนึ่งแสน

ตัดสินใจเลือกไปแล้วนั่นก็คือแผ่นที่สามกับแผ่นที่สี่นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแผ่นที่หนึ่ง สอง ห้า หกนะครับ

หนึ่งครับ หนึ่ง

แผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ

เรา ก็คงจะไม่ได้ฟัง น้องครูเขาร้องเพลงนี้ซะแล้ว
ข้ามไปนี้ไปเลยครับ อยาก ฟังนะสบาย สบาย

หนึ่งแสนบาท โอ้ย

ได้ไปแล้วนี่ไงข้ามเพลงนี้ไปเลยนะฮะ
ก็ได้จริงทั้งความสามารถ
ทั้งโชคช่วย
ทั้งดวงทั้งอะไรต่างนานานะครับ

อันนั้นคือท่าอะไรกันแสดงความ เป็นไก่นะฮะ
ดีใจ ป๋า รู้สึกยังไงอะน้องครู อ๋อดีใจ ดีใจ รู้สึกดีใจที่ไม่ต้องได้เต้นแล้วก็หอบ
น้องครูตั้งแต่เพลงแรกมาจนถึงทุกเพลงที่น้องครูร้อง
เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวไปเรื่องของการศึกษาไปส่งน้องเรียน

งั้นเรามาร้องแบบไม่กดดันกันบ้างไหม
เดี๋ยวเราจะให้น้องครูร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ให้ฟังก่อน เอาเลยไหม

ทุกคนถ้าอยากฟังปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
เป็นเพลงที่เร็วมาก
คุณผู้ชมทุกท่านจะได้เห็นน้องครูร้องและเต้นไปด้วย

จักกิ้มกับตุ๊กโตร้องโดยน้องครูค่ะ
วันนี้จะไปแอ่วเหนือกันนะ ไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน
พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กัน
แล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน
จู่ๆมันก็หันมายิ้ม
แล้วบอกว่ามีจักกิมก็ต้องโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อน
ว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้
แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร

จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมา
จะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต จู่ๆมันก็หันมายิ้ม
แล้วบอกว่ามีจ็อกกิ้งก็ต้องโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อน
ว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้
แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร

จะกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือโตโต
จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็
เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต